ตามลุ้นตามเชียร์กันมาตลอดเลยว่าเออเมื่อไหร่หนอเฮียบอยปกรณ์ของเราจะตกลงปลงใจมีแฟนกับเขาสักที
ซึ่งก็มีทั้งเชียร์ให้คบกับชิปปี้นะ
แต่เมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะเฮียบอยเนี่ยเขาออกงานอีเวนต์กับน้องวันใหม่

ความจริงนางก็สนิทกับชิปปี้ปกติอะไร
วันนั้นไม่เชิงไม่รับแขกหรอก
แต่ว่าผมมีเห็นหน้าวันใหม่นิดนึง
ผมรู้สึกเหมือนกันเวลาถ้าเกิดว่าโดนแบบพี่แบบมีคนถามสัมภาษณ์หรืออะไรอย่างเงี้ย
แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับว่าให้มีแฟนได้ไหมอะไรอย่างนี้
ถึงนึกถึงเรื่องคราวที่แล้วที่เคยถามแล้วนางร้องไห้หรือเปล่า
วันใหม่เจอใครก็ตามสนิทหมด friendly กับทุกคนหมดเลย
กับชิปปี้เวลาเจอก็เล่นกันสนุกสนาน

อาจจะเห็นว่าเราสองคนบุคลิกเหมือนกัน

ความจริงแล้วที่ว่าคิดว่าอยากจะมีก็คือ
ก็ ให้แม่ด้วยแหละ
ก็เดี๋ยวตามรอตามลุ้นกันต่อไปนะคะ
แต่บอกเลยว่าน้องวันใหม่เนี่ย

ถ้าเกิดว่านักข่าวถามถึงเรื่องสละสดเมื่อไหร่